เรื่องนี้ค่ะความคืบหน้าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุกับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผาง
อุบัติเหตุครั้งนี้ไปชนกับรถพ่วง

แล้วหนึ่งในนั้นคือพยาบาลสาวนะคะ
ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงแล้วก็ต้องมีการประกาศว่าขอรับบริจาคเลือด

ล่าสุดมีทั้งประชาชนแล้วก็ทหารค่ะ
เดินทางมาบริจาคเลือดกันนะคะ
และแพทย์ก็รีบนำตัวเข้าห้องผ่าตัดสมองแล้ว
จากกรณีรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก
ประสบอุบัติเหตุชนกับรถพ่วงที่เลี้ยวออกมาจากซอยกระทันหัน
จนมีผู้บาดเจ็บไปสี่คนค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยคือนางสาวปุญญวีศรีดวงแปงหรือน้องอุ้มอายุ ยี่สิบห้า ปีพยาบาล
เธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนะคะ
เพราะว่าศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงเลือดออกในสมอง
รวมถึงโรงพยาบาลแม่สอดก็เลยต้องมีการเปิดขอรับบริจาคเลือด
เพราะว่าธนาคารเลือดสำรองที่แม่สอดตอนนี้คือเลือดไม่เพียงพอค่ะ
พบว่าห้องบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย
มีทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ
รวมทั้งชาวบ้านหน่วยงานรัฐแล้วก็กู้ภัยด้วยค่ะ
ทยอยมาบริจาคเลือดให้กับน้องอุ้มกันอย่างไม่ขาดสาย
เป็นภาพที่ทำให้หลายคนเห็นแล้วรู้สึกทราบซึ้งนะคะ
ประทับใจกับความห่วงใยที่มอบให้แก่กันนะคะ

จ่าสิบเอกธินกรทิพย์แก้วนายสิบ
กิจการพลเรือนทหารพรานที่ สามสิบห้า บอกว่า
เขากับเพื่อนทหารพรานกว่าสิบนายได้เห็นข้อความในพื้นที่ชายแดนของแม่สอดค่ะ
ที่โพสต์มาบอกว่าขอบริจาคเลือดเพื่อช่วยชีวิตน้องอุ้ม
ตนเองแล้วก็เพื่อนทหารพรานก็เลยรีบรวมตัวกันเดินทางออกจากค่ายทหาร

แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องอุ้มและผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ หลังจากทราบข่าวนะครับน้องอุ้มนะครับพยาบาลวิชาชีพที่หลวงผางนะครับ

กรเอกชนที่ช่วยเหลือผู้ป่วยตามแนวชายแดนอำเภออุ้มผางบอกว่า
คือเธอรู้ข่าวแล้วเธอตกใจมากกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะเกิดในระหว่างที่เพื่อนกำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะช่วยชีวิตผู้ป่วย
ซึ่งก็นำกลุ่มเพื่อนน้องอุ้มเนี่ยมาช่วยกันบริจาคเลือดอีกนะคะ และอธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสนาเลยช่วยคุ้มครองให้หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว
เพื่อจะได้กลับไปทำงานตามที่น้องอุ้มสมัครใจขอทำงานในพื้นที่ห่างไกล
เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ฟังเสียงของเพื่อนน้องอุ้มหน่อยค่ะ
แล้วก็อยู่ที่อุ้มผางนี่อุทิศตัวนะทำงาน อุ้มผางนี่เดินทางลำบาก
ไหมฮะ ก็ตอนนี้ไม่ลำบากเนาะเดินทางดีกว่าหน้าฝนแต่ก็ระยะทางก็ไกล ไกล ก็คือคนที่ไปทำงานอยู่ที่อุ้มผางนี่

คือมีรายงานว่าแพทย์นำตัวเข้าผ่าตัดด้านสมองแล้วค่ะ

ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ญาติและเพื่อนพยาบาลตอนนี้ให้กำลังใจน้องอุ้มกันจำนวนมากนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ให้กำลังใจด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอให้หายเร็วกันแล้วกันนะคะ
มีคนส่งกำลังใจมาจากทั่วทุกทิศในประเทศเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะและต่อเนื่องกับเรื่องนี้เลยนะคะ

ก็แน่นอนว่าทางสปชเองก็ออกมาเปิดเผยถึงสถิติค่ะ
เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถฉุกเฉิน
หรือรถที่เป็นรถพยาบาลนำส่งต่อผู้ป่วยนี่แหละค่ะ
โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะคะ

พบว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อย
จะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถฉุกเฉินเนี่ย
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ครั้งด้วยกัน
และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยมีถึงสามร้อยสิบแปดรายนะคะ
เป็นพยาบาลเป็นบุคลากรในการแพทย์ฉุกเฉินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายนะ
แล้วก็เหตุการณ์อุบัติเหตุส่วนใหญ่
มักจะเกิดขึ้นระหว่างส่งต่อผู้ป่วย
ระหว่างสถานพยาบาลนั่นเองก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณหมอเจ้าของเพจทางการแพทย์ชื่อดังค่ะ
หมอทรงเกียรติอุดมพรวัฒนะ
ท่านก็ออกมาโพสต์ข้อความแล้วก็เล่าประสบการณ์
หลังจากที่ได้ดูข่าวน้องอุ้มนะคะ
โดยมีใจความในการโพสต์ข้อความนะคะแบบนี้ค่ะว่า
มีข่าวรถโรงพยาบาลประสบอุบัติเหตุทีไร
อ่านแล้วก็เศร้าใจเสียใจหดหู
สารเพื่อนร่วมวิชาชีพเข้าใจรับรู้
เวลานั่งอยู่ในรถรีเฟอร์ที่เสียงไซเรนมันดัง
พร้อมกับเล่าประสบการณ์ในสมัยที่เป็นแพทย์ใช้ทุน
ว่าในรถเนี่ยเสมือนเตียงหนึ่งเตียง
คนไข้มีพยาบาลมีญาติ
และอาจบางครั้งมีหมอแล้วก็มีพนักงานขับรถ
บางท้องที่ก็ต้องเป็นภูเขาชันหลายโค้งอันตราย
เคสคนไข้หนักก็ต้องช่วยกันบีบแอมบูแบ็ค
ก็คือไอ้ถุงบีบลมพี่เพื่อช่วยหายใจนะคะ
ต้องช่วยกันบีบแอมบูแบ็คตลอดเวลาแน่นอน
และก็ไม่มีใครที่จะได้คาดเข็มขัดนิรภัย

คนที่ไปรีเฟอร์คนไข้อยู่บนความเครียดแล้วก็ความเสี่ยง
กับภาระที่ต้องส่งคนไข้ถึงปลายทาง
บางครั้งท่อหลุดก็ต้องแวะโรงพยาบาลใกล้

ประชาชนบนท้องถนนคุณช่วยพวกเราได้
เพียงแค่คุณเห็นรถฉุกเฉินรถรีเฟอร์
เพียงแค่คุณหลีกทางให้เราก็ดีใจแล้ว

ที่เราจะเห็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายมาว่า
มีรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินพยายามจะไป
แต่ว่ารถคันข้างหน้าคือเขาไม่หลบให้
นี่แหละก็คือเป็นความในใจของคุณหมอนั่นเองค่ะ